ช่วงนี้ข่าวเช้าหัวเขียวค่ะพาคุณผู้ชมมาดูคดีคนหายสุดท้ายกลายเป็นศพนะคะ
นักศึกษาปวสที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะบอกคุณอาว่าเพื่อนโทรมาเดี๋ยวออกไปหาเพื่อนก่อนนะที่ตลาดแม่กิม
ตั้งแต่หกมีนาคมอะค่ะและหลังจากนั้นหายออกไปจากบ้านเลยสรุปสุดท้ายไปเจอเป็นศพซึ่งศพที่พบเจออยู่ที่บ้านร้าง
แต่คดีนี้มันมีเรื่องแปลกนะคะเพราะว่าตำรวจบอกว่าในจุดเกิดเหตุ มีข้าวของอะไรต่างๆลักษณะเหมือนของเส้นไหว้
หรือว่าผู้ก่อเหตุจะทำพิธีสะกดวิญญาณไว้หรือเปล่าเอาแต่เรื่องคดีก็ว่าไปที่เรื่องของคดีนะ
ศพไปเจอที่บ้านร้างค่ะที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ส่วนสภาพศพมีร่องรอยมีดแทง

ด้านซ้ายที่โหนกแก้มด้านขวา
มีประมาณห้าแผลด้วยกันนะคะนอกจากนี้

ส่วนที่ปลายเท้าค่ะตำรวจไปเจอกระเป๋า
กระเป๋าหนึ่งใบก็ต้องตามหาเอกสาร
เพื่อที่จะรู้ว่าศพนี้เป็นใคร
ไปเจอเอกสารประจำตัวนะคะระบุชื่อ
นายธนากรดวงราชอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาระดับปวสวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะคะ
แต่ในจุดเกิดเหตุตำรวจบอกว่า
มันมีอะไรแปลกอยู่เหมือนกัน
ก็คือที่ห้องโถงด้านนอกที่พบศพ
ตำรวจบอกไปเจอขวดน้ำอัดลมสีแดง
มีขวดน้ำเปล่าด้วย มีขวดเหล้าด้วย อืม

แก้วพลาสติกเนี่ยใส่ดินปักทูบปักเทียนเรียบร้อยเนี่ย
นอกจากนี้เจอกำทูบอีกหนึ่งกรรม
แล้วก็มีไฟแชควางอยู่ตำรวจก็สงสัย
หรือว่านี่จะเป็นลักษณะของพิธีสะกดวิญญาณ
เอาตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะเผื่อว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการสะกดวิญญาณจริง
ในนี้มันจะต้องมีลายนิ้วมือแฝงอยู่บ้างแหละ ก่อนหน้านี้นะคะ
เอาไปดูที่มาที่ไปเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคือคุณอาคุณอาโพสต์ตามหาหลานชื่อว่านายธนากร
หรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องฟาร์มเนี่ยนะคะระบุว่าหายออกจากบ้านตั้งแต่ค่ำ
มีนาคมที่ผ่านมาขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
นี่คือโพสต์ของคุณอาที่ตามหานะคะแล้วก็ลงรูปไว้ด้วยนะคะ
นางจันเพ็ญดวงราชอายุหกสิบสามปีเป็นญาติญาติ
แล้วก็เป็นคุณย่าเนี่ยนะคะเข้ามาดูศพที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ยืนยันว่าเป็นหลานที่หายตัวไปจริง
แล้วก็ระบุว่าช่วงค่ำค่ะค่ำของวันที่หกมีนาคม
หลานชายเดินมาบอกว่าเพื่อนโทรศัพท์นะ
โทรศัพท์มาหาให้ออกไปหาที่ตลาดแม่กิมเตียง

แล้วก็เอาอยากออกไปก็ออกไป
แต่หลังจากนั้นไปแล้วไม่กลับเข้ามาบ้านอีกเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าก่อนที่จะเสียชีวิต
ผู้ตายติดหนี้พนันออนไลน์เป็นแสน

บอกพ่อขอเงินสองแสนเดี๋ยวจะเอามาใช้หนี้ผมไปติดหนี้พนันออนไลน์
แต่พ่อยังไม่ทันได้ส่งเงินมาเลยเนี่ยค่ะมาถูกฆ่าก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังพบว่ากลุ่มเพื่อนของนายธนากรบางคนนะคะ
ชุดสืบสวนกำลังหาเบาะแสนะคะตั้งประเด็นหลักๆเลยเรื่องหนี้สินที่เกิดจาก
การเล่นพนันออนไลน์แต่ก็มีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องสงสัยเหมือนกัน
ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมคะถ้าเรื่องนี้ต้นเหตุมูลเหตุ
มันเกิดมาจากหนี้พนันออนไลน์
ดูไว้หน่อยนะ รวมถึงผู้ปกครองนะคะ ใช่ครับ
สอดส่องดูแลหน่อยว่าลูกหลานเข้าไปเล่นเฟซบุ๊ก
ไปเล่นทำอะไร อยู่แต่ในห้องอยู่แต่หน้าคอม
อะไรอย่างนี้นะฮะระวังกันด้วยเว็บไซต์
เว็บไซต์หรือว่าบางที่ที่มีลิงก์
เราไม่ตั้งใจจะกดเลยนะ อยู่ดีไอ้หน้าที่ชวนเล่นพนันอืม
มันเด้งเข้าหาเราเลย และหน้าที่เชิญชวนมา

บางทีหลงเข้าไป หลายคน ติดเพราะแบบนี้ด้วย เออกด เข้าไป